ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะมาดูตารางสรุปเหรียญรางวัล กันหน่อยนะคะครับ
สุพรรณบุรีค่ะแชมป์เก่าก็ถือว่ายังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปแล้ว เจ็ด วันอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นะคะ
หรือว่านครสวรรค์เกมค่ะ สุพรรณบุรีตอนนี้มีถึง หกสิบสี่ เหรียญทอง สี่สิบเจ็ด เหรียญเงินกับอีก ห้าสิบเจ็ด เหรียญทองแดงตามมาด้วยกรุงเทพมหานครที่อยากจะแย่งชิงตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเหมือนกันนะคะ ครับ
ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเก้า เหรียญทอง ห้าสิบสี่ เหรียญเงินกับอีก ห้าสิบสาม เหรียญทองแดง ส่วนชลบุรีอีกหนึ่งเมืองกีฬาค่ะตอนนี้นะคะ ยี่สิบหก เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงินกับอีก สิบแปด เหรียญทองแดง เจ้าภาพตอนนี้ถือว่าเกินคาดทีเดียวนะคะ อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางแล้วค่ะ สิบสอง เหรียญทอง สิบสาม เหรียญเงินกับอีก สิบสาม เหรียญทองแดงค่ะ ฮะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่น่าสนใจก็การแข่งขันกรีฑาครับมีสิบสองเหรียญทองนะครับส่วน การแข่งขันเทควันโดครับมีชิงทั้งหมดห้าเหรียญทองก็น่า
สนใจเหมือนกัน นอกจากนี้ยกน้ำหนักครับชิงกันเยอะนะครับเก้าเหรียญทองรวมไปถึงเพาะกายอีกสิบเหรียญทองครับส่วนการแข่งขันกีฬาประเภททีมที่น่าสนใจก็มีกาบัดดี้ครับวันนี้ชิงสองเหรียญทองและรักบี้ฟุตบอลมีชิงสองเหรียญทองครับแข่งกันที่บึงบอระเพ็ดใกล้ๆกับที่เรารายงานสดกันอยู่ตรงนี้นี่

ในช่วงเช้าแบบนี้หมดเวลาแล้วแต่เราจะลากันไป
ด้วยการแสดงเชิดสิงโตของคณะกว่างสิวนะครับส่วนช่วงนี้เราสองคนค่ะค่ะ